ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
วันนี้ฉันจะไม่พูดอะไรเลยฉันดีใจที่เธอมาจัดรายการ

บอกว่าบางคนแบบเหงาเลยอะพวกพี่สองคนไม่ทะเลาะกันอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ไม่มาอย่างเงี้ย
นี่แต่งตัวเหมือนทูมไรเดอร์นะ
เต็มยดแบบ พร้อมออกรบเนอะ
สีคู่นะเขียวดำนั่นก็เขียวดำเห็นไหม

เอาตรงนะเรื่องล็อตไวเลอร์ตลกก็ตลกสงสารตำรวจก็สงสาร

คือเขาก็เลี้ยงเยอะไป
แล้วก็พื้นที่เนี่ยยี่สิบเอ็ดตารางวาในบ้านเขาอะ

อย่างพี่หนุ่มเป็นคนเลี้ยงหมากับพี่หนุ่ม

ผมเลี้ยงตัวเล็กผมก็จะแบบปล่อยอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้ผมได้เลย

คือในเมื่อคุณอยู่เป็นสังคมโดยรวมอะไรอย่างนี้

คือถ้าคุณจะอ้างว่ามันวิ่งออกมาพุ่งทะลุ

มันมีคลิปยืนยันว่าตัวคุณเองออกมายืนแบบนี้

ไปกัดคุณพี่คนนึงเนี่ยคุณลุงชื่อนิพนธ์
ไปกัดเอ่อรู้จะจำไม่ผิดชื่อนั้นนะ
กัดแขนเขาไปกัดหน้าแข้งเขากัดข้างไข่เขาด้วย
ดูสิกางเกงขาดอย่างเงี้เธอดูสิ นี่นี่เห็นไหมล่ะ

เขาเรียกแสนนึงนะค่ารักษาเขาเนี่ยนะ
คือมันพังเลยเนี่ยแขนเขินดูเดิน

ไม่แล้วถ้าสมมุติเป็นเด็กน้อยอะเอาเด็กสามขวบ

คิดถึงตอนถ้าสมมุติเด็กออกมาเดินในหมู่บ้าน

อันนี้อันนี้ก็ว่าน่าสงสารที่สุดคืออะไรรู้ป่ะร้านขายของชำ

อันนั้นเขาไม่ได้กัดใครแต่ว่าวิ่งเข้าไปแต่มันออกมาไปกัดคนอื่นเขา
คือมันไปอยู่ในที่สาธารณะแบบนั้นแล้วมันก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน

คือหมาดุอะโดยเฉพาะถ้าสมมุติยิ่งบอกกี่ตารางวานะ

คุณคิดดูว่าหมาใหญ่หมาดุแล้วไปอยู่ในพื้นที่เล็ก
มันก็จะยิ่งยิ่งดุเพราะมันขาดอิสระภาพในการวิ่งเล่นถูกต้องไหมล่ะ

พอเปิดปุ๊บมันก็ออกมาเขาบอกเขาลืม

พอหันมาแต่จริงแล้วดูลักษณะท่าทางเหมือนเขาไม่ไม่ไม่ได้นั่นนะ

เขาก็เห็นอยู่นะว่าหมาเขาวิ่งไปวิ่งมาแล้วก็วิ่งไปตรงอื่น
ไปแล้วมันเหมือนหมามันก็ต้องมีที่ขับถ่ายหรือเปล่า
หัวหน้าแก๊งชื่อจัมโบชื่อไอโบ้ไอโบ้มันกัด

เป็นเป็นพ่อแม่ด้วยแล้วก็เป็นพี่น้องด้วย
มีหมาพี่เลี้ยงด้วยเขาว่างั้น อืม

นี่นี่นี่นี่นะนี่มาละมาละมาละมานี่วิ่งมาละอ่า
นี่นะเขาก็เอาไปไปเลี้ยงไงก็เขาก็
เดี๋ยวเขากลับไปเลี้ยงที่บ้านสวนเขาก็ว่าอย่างนั้น

เขาปรบมือเนี่ยคือสัญญาณคือหมารู้เลยวิ่งมา
กรุ๊ปเข้าเข้ากรงอะไรอย่างนี้
บางคนเขาก็จะบอกว่าการตบมือเป็นการกระตุ้นอีก

ตบมือไม่ได้ช่วยอะไร ไม่ช่วยอะไร ตบมือสามครั้งเข้ากรงอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่ไหมคะ

เนี่ย เอาไปดูเรื่องยาอีของคุณมดดำ
ยาอีของคุณมดดำที่คุณมดดำบอกเมื่อกี้ไง
ยาอีที่ฉันถามอย่ามาบอกยาอีของคุณมดดำ
นี้แล้วมานั่งเล่นยาอีเขาแก่อายเขา
ยาอีโฉมใหม่ในซองกาแฟเขาบอกออกฤทธิรุนแรงนะครับ
เขาบอกว่าให้สังเกตพฤติกรรมของบุตรหลานให้ดีนะฮะ

คือนายแพทย์มานัทโพธาพรโอ้โหนี่เห็นไหมนะฮะไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เนี่ยนะฮะคือในแพทย์มานัทเนี่ยท่านเป็นรองอธิบดีกรมการแพทย์
ท่านเปิดเผยบอกว่ายาอียาเลิฟเอ็กซ์ตาซีเนี่ยนะฮะ

ซึ่งมีฤทธิ์หลอนประสาท กระตุ้นประสาท
มีทั้งแบบคอปซูลมียาสีต่างเป็นเม็ด
แล้วก็ที่พบกันในประเทศไทยส่วนใหญ่ลักษณะ
เป็นเม็ดกลมแบนมีสัญลักษณ์บนเม็ดยาเป็นรูปต่าง
ว่าจะเป็นกระต่ายค้างคาวนกหรือดวงอาทิตย์
ปัจจุบันนี้คุณผู้ชมครับมีการลักลอบนำอีเนี่ยนะฮะไปบดเป็นผง
แล้วก็บรรจุลงในผลิตภัณฑ์ต่าง
ว่าจะเป็นซองครีมเทียมซองกาแฟ
มีการแพร่ระบาดในกลุ่มวัยรุ่นนะฮะทางโซเชียลมีเดีย
เมื่อเสพยาอีเข้าสู่ร่างกายจะออกฤทธิ์ภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที
และฤทธิ์ของยาจะอยู่ในร่างกายประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมง
หลังจากนั้นจะหลอนประสาทอย่างรุนแรงนะครับ
ผู้เสพจะรู้สึกร้อนหนาวหัวใจเต้นเร็ว
การได้ยินเสียงและการมองเห็นจะผิดไปจากความจริง

ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี
ท่านก็บอกว่ายาอีเนี่ยนะฮะจะเข้าไปทำลายระบบประสาท
ทำให้เซลล์สมองส่วนที่ทำหน้าที่หลั่งสารซีโรโทนิน
ซึ่งเป็นสารสำคัญในการควบคุมอารมณ์ทำงานผิดปกตินะครับ
เมื่อเวลาผ่านไปสารดังกล่าวจะลดน้อยลง
ทำให้ผู้เสพเข้าสู่ภาวะอารมณ์เศร้าหมองหดหูเกิดอาการซึมเศร้า
และมีแนวโน้มในการฆ่าตัวตายสูงกว่าคนปกติทั่วไป
จึงอยากจะแนะนำให้ผู้ปกครองหมั่นติดตามข่าวสารจากสื่อต่างๆ
พร้อมกับสังเกตพฤติกรรมของบุตรหลาน
หากพบมีพฤติกรรมเสี่ยงรีบพาไปหาหมอเลยนะฮะ
เพื่อเข้าสู่กระบวนการการรักษาแล้วก็บำบัดรักษานะครับ
โดยสามารถขอคำปรึกษาเรื่องยาเสพติดได้นะฮะที่สายด่วนครับ
ขณะเดียวกันนะครับพลตรวจตรีจิรวัตรพยุงธรรมครับ
ท่านเปิดเผยบอกว่าได้มีการสั่งการนะฮะ
ให้กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
ซึ่งดูแลพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลไปสืบหาข้อมูลนะครับว่า
เคกาแฟเนี่ยมีการจำหน่ายอยู่ในประเทศไทยจริงหรือเปล่า
หรือเป็นรูปแบบการผลิตยาเสพติดที่แพร่ระบาดอยู่ในต่างประเทศ
จะได้มีการสกัดกั้นนะฮะไม่ให้เข้ามาแพร่ระบาดในประเทศไทย
ทั้งนี้เคกาแฟถือว่าเป็นรูปแบบของเคตามีนรูปแบบใหม่
ไม่เคยผ่านเข้ามาในสารระบบของข่าวสารของกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมาก่อน
แล้วก็ยังไม่สามารถระบุชี้ชัดได้นะครับว่า
เป็นการเสพของคนในประเทศหรือมีจำหน่ายในประเทศไทยหรือเปล่า
เหมือนเราดูจากเคตอนนี้มันพัฒนาไปเยอะตอนนั้นเคนมผงจำได้ไหม เคนมผงนี่ตายเลยนะ อ่า
คือแต่ที่ได้ยินแววมาเขาบอกว่ามันขายเนี่ยซองละสามพัน
แต่ว่าหลังเนี่ยพอมันแพงปุ๊บเนี่ยคนไม่ซื้อ
แต่พอผสมมันจะสามพันหรือพันมันอันตรายมากแล้วมันทำให้คนตายได้เลย
ตอนนี้คือกลายเป็นยาเสพติดเมื่อก่อนเล่นแล้วหลอนแต่เดี๋ยวนี้เล่นแล้วตายพี่หนุ่ม
เอาจริงเราดูข่าวไล่ดูข่าวมาเรื่อย

ก่อนฉันว่ายามันยามันไม่อันตรายเท่าทุกวันนี้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเด็กบางคนเด็กบางคนทุกวันจากแบบว่าดีหลอน
แบบหลอนแบบหลอนเป็นคนละคนถามว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราเล่นก็แค่แบบว่านอนไม่หลับ

ทุกวันนี้มันเล่นแล้วตายนะไม่ต้องอะไรเยอะ
เรานั่งอ่านข่าวข่าวใส่ไข่เจ็ดแปดปีอะ
เราเห็นพัฒนาการของไอ้พวกยาเสพติดมันไปถึงไหนแล้วล่ะ
เพราะบางทีมันมีการผสมเนอะในส่วนผสมบาง
อันตรายกับชีวิตและพัฒนารูปแบบมาสมมุติบางคนไม่รู้มันมาเป็นกาแฟไง

มันใส่ซอง กาแฟแล้วก็เขาบอกว่าทุกวันนี้อันตราย เลยอะ
เมื่อก่อนเรากลัวสารหนูถูกต้องไหมสารหนูสาร
เขาไปตรวจเอายาไปตรวจหมอเพื่อนมันบอกว่ารู้ป่ะมดทุกวันนี้ ตรวจมาน่ะเท่ากับเราเจอสารหนู
เหมือนคนกินสารหนูเกินไปเกินขนาดแล้วก็เหมือนเอายาเสพติดมาผสมกับสารพิษ
เพราะฉะนั้นบางคนมันเลยตายกันเยอะลองไล่เรียงกันดูสิว่ากี่คดีแล้วที่ตาย
เอาแค่แต่ละคดีที่เป็นคดีดังของปีที่แล้วอะไล่เลียงมาสิ
ตายเพราะยาเคพัฒนาการของยาเคตายไปขนาด

แต่มันมีช่วงหนึ่งที่มันระบาดในเด็กวัยรุ่น
เด็กวัยรุ่นมาช่วงระบาดที่แบบว่าทำเป็นเคนมผงหรืออะไรอย่างนั้นอะ

แต่อันนั้นอันตรายคือตายเร็วขึ้น

ฉันไปดูศึกวันกัญชัยเธอบอกอุ๊ยเนี่ย

แล้วก็เริ่มไปเรื่อยพี่หนุ่มก็จะติดไปที่อื่นด้วย

โอ้ อ้าวอีหนุ่ม

แก่ขนาดนี้แล้วไปนั่งสายหัวมันก็ไม่ใช่เรื่องหรือเปล่าเธอสี่

ดูแลสุขภาพจะออกกำลังกายวิ่ง
ใช่ฉันเคยเล่าให้นางฟังว่าฉันเคยไปเล่นยาอย่างนี้

แล้วโดนยัดไว้ในห้องน้ำไงฉันเล่าให้นางฟังแล้วนางก็

เล่าเรื่องหนึ่งน่ากลัวมากนะคุณผู้ชม

มันใช่เรื่องจะเล่าหรือเปล่า ที่นางเคยคบอะ
ตั้งแต่สมัยนั้นแหละ เพราะเทคไปเยอะ

ขอโทษนะครับมีเพื่อนคุณในนี้

แล้วก็กระโดดออกไปใช่ไหมล่ะตำรวจจับแล้ว

ที่แบบว่าตามคอนโดมันจะเป็นแหลมเหล็กแหลม

หัวอยู่ตำรวจมาเคาะประตูอะ
ลงไปอะเธอเพื่อนฉันแล้วก็จะเห็นสภาพศพว่าอย่างเงี้ย

แล้วก็ยืนช็อกอยู่อย่างเงี้ยแบบอุ้ย
แล้วก็แบบตายแล้วแล้วอีกคนนึงพูดว่า
ถ้าเรายังเป็นอย่างนี้กันอยู่ก็ศพต่อไปก็เป็นมึงอะ

ดังนั้นอย่าทำนะคุณผู้ชมนะอย่าไป นางวิ่งแก้ผ้าไปหาพ่อ

อุ้ย นี่ค่ะปีนตึกเป็นสไปเดอร์แมนค่ะเออ จริงป่ะ

แล้วเมื่อก่อนยามันยังไม่อันตรายเท่านี้นะ
ทุกวันนี้ยาน่ะอันตรายคือถึงชีวิตนะ

หน้าคุณย่าลอยมาไหม?

กูจะกูจะหยิบได้เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย จริง คือพี่
น่ากลัวอย่าไปลองนะบางทีมันหลอนอะ
ไว้ใส่คนแก่ จริงอืม
รายใหม่เพิ่มเติมค่ะ เจ็ดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า รายนะคะ
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตห้าสิบหกรายด้วยกัน
ก็จะมี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก รายค่ะ
เมื่อวานเรามีการไล่เรียงเรื่องของทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เอง

เรื่องที่รับวัคซีนบริจาคจากทางโปแลนด์สุดท้ายเนี่ยเป็นอันยุติไปก็คือไม่ได้ทำ
ปรากฏทางด้านกระทรวงการต่างประเทศล่ะค่ะ
เขาก็ออกมาชี้แจงเรื่องของการออกหนังสือ
ยืนยันขอรับบริจาควัคซีน
โดยทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยแจ้งกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
บอกว่าในการรับบริจาควัคซีนจากโปแลนด์ครั้งนี้เนี่ย

มหาวิทยาลัยจึงจะรับวัคซีนจำนวนหนึ่งในสามของวัคซีนที่ได้รับบริจาคเอาไว้นะคะ
ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกสองในสามเนี่ย
จะให้เอกชนที่เป็นหุ้นส่วนนำไปจำหน่าย
ให้ผู้ที่สนใจเพื่อที่จะชดเชยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ทีนี้การกระทรวงการต่างประเทศเขาก็มีการหารือกับทางกระทรวงการต่างประเทศของโปแลนด์นะคะ
ได้รับแจ้งมาบอกว่าไม่อนุญาตให้นำวัคซีนที่ได้รับบริจาคไปขาย
ทีนี้เนี่ยสองประเด็นนี้นะคะ
คือทางกระทรวงการต่างประเทศเขาบอกว่ามันเป็นแนวปฏิบัติโดยทั่วไปของการรับบริจาควัคซีนและเวชภัณฑ์ระหว่างประเทศอยู่แล้ว
โดยตัวแทนบริษัทวัคซีนเนี่ยเขามีการแจ้งทางกระทรวงการต่างประเทศในลักษณะเดียวกันนะคะ
บอกว่าจะต้องไม่มีการนำวัคซีนที่ได้รับบริจาคไปขาย
แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศโปแลนด์เนี่ยไม่เคยยืนยันว่ารัฐบาลโปแลนด์ยินดีจะบริจาควัคซีนดังกล่าวให้ฝ่ายไทย
อันนี้กระทรวงการต่างประเทศออกมาบอกแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งที่ชัดเจนคือธรรมศาสตร์จะนำวัคซีนที่ได้รับบริจาคส่วนหนึ่งให้เอกชนไปขาย
กระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยเขาก็เลยไม่สามารถที่จะออกเอกสารมาให้
อันนี้เป็นคำชี้แจงของทางกระทรวงการต่างประเทศนะคะ
ล่าสุด ทางเพจโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เองก็ตีกลับมา ย้อนกลับมาบอกว่า
ประเด็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศแถลงข่าวเนี่ยบอกว่า
เพียงห้าแสนโดสก็คือหนึ่งในสามนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งล้านโดส จะให้เอกชนที่เป็นคู่สัญญากับทาง

แล้วก็ขัดเจตนารมณ์ของทางโปแลนด์

หนึ่งคือทางกระทรวงการต่างประเทศเอง
เขาก็ไม่เคยแจ้งเหตุผลข้อนี้เลย

ทั้งการแบบว่าพูดจาผ่านทางตัวแทน
หรือการรับมอบหมายให้ดิวกับทางธรรมศาสตร์

ตอบมายังอธิบดีของทางธรรมศาสตร์ก็ไม่
แจ้งมาอันนี้คือข้อสังเกตข้อที่หนึ่งนะคะ

รับรองการบริจาคให้กับธรรมศาสตร์

กำลังดำเนินการเพื่อขอความเห็นชอบ
บริษัทผู้ผลิตที่ทางกระทรวงการต่างประเทศ

รับรองมาก่อนจากทางบริษัทผู้ผลิต

จะให้ทางธรรมศาสตร์เนี่ยเอาไปขายกระทรวงแรง

เขามีการแจ้งไปแล้วว่าเขาจะขอตัวนี้

เอกสารรับรองจากทางกระทรวงการต่างประเทศ

ส่วนอีกประเด็นนึงเรื่องของการแบ่งวัคซีนนะคะ
ที่บอกว่าจะแบ่งวัคซีนสองในสามส่วนเนี่ย

เอาไปขายเขาก็บอกว่าเขามีการ

จำนวนนี้ค่ะมันมีค่าใช้จ่ายมา
ซึ่งธรรมศาสตร์เองเขาก็ไม่ได้มีเงินมากพอ
ทุกอย่างได้เขาก็เลยมีการแบ่งส่วนหนึ่งเนี่ย

ก็ต้องรอมาดูว่าแล้วสุดท้ายจะยังไง
โอ้แล้วมันยังไงตกลงใคร นั่นน่ะสิ

นี่คือจะเอามาบริการประชาชนแบบฟรี

ของทางธรรมศาสตร์เองเนี่ยสามารถที่จะ

ว่าจะเป็นเรื่องของค่าขนส่งประกัน

เอาจริงก็เหมือนกับชิโนฟาร์มชิโนฟาร์มเนี่ยเขาบังคับให้เราสิบเปอร์เซ็นต์

ตามกฎหมายก็คืออีกเรื่องหนึ่งที่เขามีการปฏิบัติกันมา
เรื่องของวัคซีนบริจาคเนี่ยแน่คือเขาห้ามจำหน่ายไง

วัคซีนที่นำมาต่อให้ หนึ่งจุดห้า ล้านโดสเนี่ย

และค่าขนส่งใครจะจ่ายอะไรอย่างนี้

เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีการแจ้งไป

เขาก็ไม่ได้ชี้แจงจริงว่าเรื่องนี้ห้าม
เรื่องนี้ไม่มีหนังสือต้องมีห้ามขายนะ

นี่ไง โอเคนะครับ

ลูกเพจฝากว่าคุณโตเศรษฐีเรือทองขอแช่แข็ง
อุ้ย อุ้ยทำไมก่อนอะไร
ก็มันเป็นประโยคมาอย่างนี้เธอจะอ่านยังไงล่ะ
ชื่อเพจ อ๋ออ๋อ

รถผ่านไปแถวบ้านแพ้วเธอ
บ้านแพ้วพระประโทนอะเลยวัดดอนยายหอมมา

ไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วทำไปเพื่ออะไร
อาจจะเป็นพวกที่แบบว่ามาแบบพวกสติไม่ดีหรือเปล่า
นึกออกไหมพวกแพร้งสติไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติคุณขับรถอยู่อย่างนี้ตกอกตกใจไหมล่ะ

ไม่รู้เป็นใครทำเพื่ออะไรอาจจะเป็นที่มาของ หรือเปล่าแม่สามสิบเอ็ดฮาโลวีนไปแกล้งหรือเปล่า ไม่ใช่
อาจจะแบบแต่งผีฮาโลวีนเป็นไปได้อันนี้เขาบอกอย่างนี้
ฟังเสียงเขาหน่อยสิเขาเขาบอก ขอเสียงเขาหน่อยจ้ะ เหยียบ
เอาง่ายเขาฝากบอกว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะ
ถ้าคนตกออกตกใจตีสองอะถ้าใครรู้จักคนทำก็เตือนกันหน่อย

โดยภาพเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพกล้องหน้ารถคันหนึ่งครับ
กำลังวิ่งมาเลนขวาซึ่งสภาพถนน
ถนนถนนเก่งมากแต่เมื่อวานผมฟังอยู่มีถนนนะ เมื่อวานนี้ถนนนะครับ คุณนะ ถนน เป็นเลนตรง
มีไฟสลัวอยู่อยู่มีคนมายืนสวมชุดสีขาว

อ้าวหนุ่มหนุ่มไม่มีตาเหรอ ยื่นมือล้ำมาทางเลนขวา ไม่ใช่กับคุณผมถามให้
รถที่กำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วสูงทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยเกิดอาการตกใจเล็กน้อย

มือนะยืนมือยาวขาวนั่นน่ะ

คนสรุปเขาบอกเป็นคนมาเล่นฮาลาวงฮาโลวีนอะไรกันหรือเปล่า

ตุลาเป็นวันฮาโลวีนป่ะ ใช่

ตีสองคนก็อาจจะจากจะเล่นฮาโลวีน
สมมุติถ้าเกิดไม่ใช่เป็นคนอะ
ก็นี่เขาฝากบอกว่าถ้าสมมุติแบบว่ามีใครแบบว่ารู้จักคนที่เล่นอย่างเงี้ย
พี่รักพี่ลึกพี่ลั่นอย่างเงี้เตือนหน่อย
เพราะมันอาจจะถึงชีวิตได้จริงถ้าคนแบบว่า
หัวใจวายหรือบางทีเหยียบไปแล้วไปชนอะไรอย่างเงี้ย

แต่แม่แบบแล้วต้องมีถ้าเป็นคนมาแกล้งต้องมีคนถ่ายคลิปไว้เนอะ

ก็คิดในมุมดีไว้กันก็คือเป็น
เป็นคนที่เขามานั่นนะแต่ก็อย่าไปทำอย่างนี้มันน่ากลัวนะ

บางทีบางรถเขาเกิดตกใจหักหลบคว่ำเข้าไปเลยยุ่งเลย
เอาพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าน้ำยังท่วมหลายพื้นที่
น้ำท่วมแล้วก็ฝนกำลังจะตกเพิ่มด้วย
อ้าวไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำกันสักนิดนึงอะนะคะ
ก็มีการเตือนหกจังหวัดภาคใต้ตอนล่างค่ะ

หลังจากฝนตกหนักด้วยนะคะ
ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะก็มี
ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ
ก็มีการประกาศบอกว่าฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะคะ
บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอน
ล่างจากหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะปก

มาเลเซียแล้วก็กำลังเคลื่อนตัวทางตะ

ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก

ต่อเนื่องขอให้ประชาชนใน

ลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา แล้วก็น
ราธิวาสระมัดระวังอันต

ศจิกายนนี้โดยอ่าวไทยตอนล่างทะเลมีคลื่น

คุ้มหนองหมูต่างเดือดร้อนกับน้ำ
จากลำห้วยสำรานค่ะที่ไหลเข้าท่วม
เป็นวงกว้างนานแล้วด้วยนะคะ
มาณสามสัปดาห์ระดับน้ำ

บ้านเรือนกว่าสี่สิบหกหลังคา

บ้านปลูกเนี่ยล้มตายทั้งหมดเลยจากข้อ

เมืองเนี่ยมีน้ำท่วมพื้นที่ทางการเก
ษตรที่เป็นนาข้าวเนี่ยนะคะจำ
วน เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ซึ่งปัจจุ

นะร้อยเอ็ดเองก็น้ำท่วมยังไม่รวม

บุรีก็เหมือนกัน ชัยนาฏอย่าง

อยู่แต่คือมันไม่ได้ท่วมในเป็นเป็น

ขึ้นแต่ระดับน้ำเจ้าพญาก็ยัง
สูงอยู่แต่ในหลายพื้นที่อย่างที่บอกไป
ท่วมนานแล้วบางทีบางที่ท่วมกันมา
เป็นเดือนอันนี้สามสัปดาห์อย่างเงี้ยนาข้าว

เลย อืมเขาถึงบอกผักตอนนี้ผักชีล่า
สุดเมื่อวานที่เราบอกผักแพงอะผักชีล่า
สุดสี่ร้อยบาท พี่
โลนึงอะ อันนี้เรื่องผักเมื่อวานเนี้ย

ปลูกเองอะค่ะอืมแล้วก็โรงศรีรับ
ซื้อถูกมากถูกแบบที่ไม่เคยมีมา
ก่อนแต่ราคาขายข้าวตรงปลายทาง

มีอยู่อะเขาขายไปโหราคา
เหลืออยู่แบบไม่เท่าไหร่เองจากปก

เจ็ดบาทกว่าสิบบาทกว่านี่

ถูกลงเลยคือกลายเป็นแบบคนเขาบอก
ไอ้คนที่เขาขายยำคนที่เขา
ขายส้มตำถั่วฝักยาวยังแพง
งอะเอา อืม อะไปดูอีก

ลูกสาววินาทีที่พิชิต
ภูกระดึงบอกสีหน้าแวว

ดูหน่อยนู่นเห็นไหมล่ะ
โอ้เก่งจริงเลย

คุณแม่รายหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ภาพลูกสาวคนเก่ง
ลงในกลุ่มเฟซบุ๊คชมรมคนรักภูกระดึง

ขึ้นหรือลงภูลำบากกว่ากัน
เห็นป้าที่ร้านข้าวบอกลงเหนื่อยกว่า
ซึ่งความจริงลงน่าจะง่ายกว่า
กำลังลังเลลูกหาบให้พาลูกลงหรือให้เดินลงเองดี
แต่ก่อนจะได้คำตอบว่าขึ้นหรือลงยากกว่ากัน
กลายเป็นว่าสีหน้าแววตาของลูกสาว

เนื่องจากสวนทางกับข้อความบนป้ายที่ระบุว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตเราคือผู้พิชิตภูกระดึง
เนี่ยฮะก็ส่งผลให้ยอดแชร์เนี่ยนะฮะคือ
ลุไปเกือบ แปดพัน แชร์แล้วครับนอก

หมดสิ เหนื่อยไหม โหสุดยอดเก่งมากเลยอะ เหนื่อยไหม สงสารน่ะ

ความรู้สึกแบบว่ามีคนเขาแชร์กันอีกรูป

ไหนดู นี่ นี่เป็น โลชั่น นี่ไง นี่ไงนี่ไงเป็นโลชั่นไง ไหนดูสิ

อ่าดูการแสดงหน่อย หอมมาก
เมื่อวานนะไม่เร็วไปนะวันเนาะ ใช่เมื่อวานไม่ได้นี่ เออ

พรีเซนเตอร์คนนี้เป็นใครนะพี่จิ๋ว
ในระหว่างนี้เดี๋ยวเราเล่าสักนิดนึง
พี่เคยใช้ที่ใส่ปากกากันบ้างไหม

ไม่มีคนเอามาให้พี่ดูแล้ว พี่ราคาหลักหมื่น สามหมื่นกว่าบาทหรือเปล่า
เวลามีคนเห็นคนจะถามเอ๊ะอันนี้มันเหมือนเราเคยเห็นกันมาก่อนหรือเปล่า
คือมันเป็นเรื่องที่แบบใช่อะสิคือฮือฮามากทีเดียวค่ะจากเพจรีวิวบ้านสวย
นี่ไง ก็ฉันบอกแล้วมี เอาละพี่โดมแล้ว ไป นี่นี่

เปิดดูได้ไหมเปิดดูได้ไหม เนี่ย
มันใช่เหรอ หรือเขาตัดเองหรือเปล่าพี่ เขาตัดเองก็เปล่า

ใช่เหรอวะไม่ใช่มั้งโทษนะ

ผู้รู้ส่งมาบอกผมหน่อยดิ

อ๋อ

เมื่อกี้เขาบอกว่า น้องเฟิร์นนบนบจีรานางเอกช่องวันค่ะ
ที่เล่นกับน้องต่อไง แหมคุณจะไม่รู้จักเฟิร์นช่องวัน
ไงคุณไม่เอาหุ้นออกมาตั้งเยอะตั้งแยะ โอ้ย อ้าวอีหนุ่ม อะไร
ฉันก็ทุกคนฉันก็ทำงานกับเขาฉันก็ต้องได้หุ้นสิ
ที่ทำจากเงินสุดแวววาวมา
พร้อมกับราคาที่ร้องอุ๊ยแน่

แล้วก็เข้ากับการใช้งานด้วยนะคะ

แต่มันหน้าตาเหมือนมากจริงก็คือ
คนไทยปกติสมัยก่อนเขาเอามาประยุกต์เป็นที่ใส่ของอะเนาะ

บางคนเอาไปใส่แบบว่าหมากของผู้เท่าผู้แก่

เวลาเราไปซื้อตามร้านบางทีก็ใช้กระป๋องนมอันนี้

กาแฟชาอะไรแล้วก็มีฮิ้วสายกันไป

หนุ่มเพิ่งจะจะจะเงยหน้าขึ้นมาแหกตาดูเหรอ

เดี๋ยวแว้งกัดกูปุ๊บลงไปดูสควิตเกม

เกมเนี่ยมาตัดต่อยังไม่มีซีซั่นสองจ้า ตัดต่อขึ้นมาเองไม่ใช่ของจริง
นะครับไม่ใช่ค่ะเอาหนังเรื่องอื่นมาตัด
ไม่น่าใช่ค่ะยังไม่มีทีเซอร์ค่ะอัน
นะคะเอ่อรวมฉากเลยไอ้โดม มึงนี่นะ เชื่อ

โดมวางยากูแล้ว น้องต้องต้องชัวร์ก่อนแชร์นะคะ
ดังนั้นก็คือรอเดี๋ยวอย่างที่บอกไป อันนี้เขามาตัดต่อกันเอาเอง
เหรอ ใช่ไงมันตัดต่อเอง
ถ้ามีมันต้องมีข่าวมานั่นกว่านี้แล้ว

เดี๋ยวไปพักกันสักครู่หนึ่งขอเคลียร์กับพี่โดมก่อนค่ะ

เคที่ดอร์โลชั่นน้ำหอมระดับเคาน์เตอร์แบรนด์หอมฟุ้งบำรุงผิว ฮะเมื่อกี้ระหว่างพูดคุยกันอยู่นะ

แล้วบอกเนี่ยตอนนี้มีหลักฐานมาแล้วนะ

พี่ให้ผมมีที่ยืนในสังคมบ้างเถอะ
ช่วยจับหน้าไปที่ไอ้โดมหน่อยนะ

คือเรื่องของเรื่องเมื่อกี้ที่ไอ้โดมมันบอก

มันกลับกลายเป็นใส่หมวกสีดำ เออ

เขาบอกว่าคุณโดมคือคนที่ชอบซูมคิวพี่มดดำใช่ไหมคะ

วันดีคืนนี้จบรายการฉันจะตีมันบางทีมันก็กดกล้องตัวฉันตันมาก
วันดีมันกล้องมันโดมโดมเอากล้องขึ้นเอากล้องขึ้น
กล้องสวิง ช่วงเผลอไงจะช่วงเผลอแบบเมาส์กันเพิ่ม
นึกว่าจัดรายการเอาโดมโดมกล้องกดแล้วมึงกดแล้ว

จริงโดมโดมช่วงเผลอช่วงโดม

ไม่ใช่นะเขาตัดต่อออกมาเอง

ชื่อแต่ละชื่อนะน้องสุดติ่งเหลือเกิน

ถูกต้องได้ยินมาเหมือนกันอันนี้

เราเอากลับมาข่าววงการบันเทิงเราดีกว่า
ตอนนี้เราจะได้ข่าวว่าคนนู้นคนนี้ป่วยเยอะเหมือนกัน
อย่างเช่นหลังจากที่อาเป็ดเชิญยิ้ม

เชิญยิ้มว่ามีอาการปอดทะลุ

ล่าสุดนุ้ยเชิญยิ้มได้โพสต์
พร้อมอัปเดตอาการป่วยระบุว่าอาการ
ระบุว่า และ เอฟ ซี ที่ติดตามข่าว

ค่ะ ซึ่งได้รับการดูแลและกำลังใจจากคนในครอบครัวและท่านอาจารย์ฤาษี
กลับมาแข็งแรงโดยเร็วขอเป็นกำลังใจพี่โป๊งเหน่งด้วยนะฮะ
อืมนี่นะมีมีแฟนคลับไอ้โดมนะ
เขาบอกว่าว้ายไอ้โดมคือดีอยู่นะพี่

ต้องให้ออกมาตรงแสงนี่นิดนึง
ต้องออกมาตรงแสง อ่าโดมเขาบอกมึงรออยู่อะ
ขอบคุณค่ะ
อืมเอาละเงย เออเอา
โดมโดมโดมกล้องอย่ากดลง
เออ กดลงแล้วตัว
เตี้ยตันไปหมดที่อ้วนอยู่แบบ

ไม่มีใครยอมนั่งริมข้างนอกเลยนะ
อยากจะฆ่าอีโดมทิ้งจริงจริงจริง อยากจะบุกมาไทยรัฐตอนตีหนึ่งอะบางทีอะ เออไปดูฟิล์มนี่เขาบอกฟิล์มไม่สบายเยอะ
ฟิล์มก็ไม่สบายคุณฟิล์มรัฐภูมิค่ะ
ก็คือออกมาบอกนะคะบอกว่าเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วระยะที่สี่นะ
ซึ่งเขาเพิ่งจะไปตรวจเจอค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อย
ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจากผลวินิจฉัย
คุณฟิล์มบอกว่ามันไม่มีสาเหตุด้วยนะคะ
ตอนนี้คือห้ามเล่นกีฬาที่หนักจนเกินไปแล้วก็ต้องเลี่ยงอาหารเค็มทุกอย่างค่ะ
ถามว่ากลัวไหมคุณฟิล์มบอกว่ากลัวทุกวินาที
แต่ก็ต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทเพราะว่าระดับสี่นี่มีความเสี่ยงถึงชีวิตนะคะ
ซึ่งคุณหมอก็มอนิเตอร์อยู่ทุกเดือนนะคะ
แล้วก็น่าจะมีการผ่าตัดได้ประมาณเดือนเมษายนปีหน้า
บางทีเขาก็ไม่เคยรู้ว่าเป็นได้ยังไงจนไปตรวจเจอเนี่ย

เอ้า ไปดูซุปตาสาวรับซุ่มคุยกับหนุ่มรุ่นพี่

ซึ่งตอนนี้หัวใจของเธอก็โสดมาระยะ
จนกระทั่งหลายคนอยากรู้ว่ามีหวานใจ
ว้า ว เป็นนัก ธุรกิจและอายุมากกว่ารู้จักกันเพราะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อน

ก็เลยมองหาคนที่มาเติมเต็มให้กัน
และยังไม่เปิดตัวให้เห็นเร็วนี้แน่นอน

หนูว่าพี่ก็รู้อีกอะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง นี่คุณไอซ์นะ ก็เห็นเขาก็คุยกัน ที่

เออต้องให้พี่เขาเจอคนที่ดีแหละ
ในที่ดีอะ ดีดี

เอาอะไร คือตอนนี้กำลังใครจะเป็นคนพูดเนี่ยกำลัง

คุณเอาอะไร คุณเอาอะไร เบรกเดี๋ยวกลับมาใส่ไข่กัน

นี่ใครอยากลองเซวาขนาดพิเศษตอนนี้มีแล้วจริงๆนะที่เซเว่นอีเลฟเว่นหมดเลยใช่เป็นขวดเล็กๆคุณสามารถลองมันก็จะได้เห็นผลความแตกต่างแล้วล่ะจริงๆ ฮะ เอาข้างหน้าก่อน
นี่ อันนี้แบบหมดขวดเลยหิวน้ำแน่ๆหิวแน่ๆสดชื่นไหมคะพี่ ชื่นอร่อย
กินเข้าไปดีเยอะดีแล้วเพราะวิตามินของคุณบางทีก็ ขาดเหมือนกัน เพราะว่าหลังคุณไปกินแต่พวกโปรตีน

โอ้ยหนุ่มตบให้ใครแบบยิ่งกว่านั้นฉันจะยังแบบว่า ไม่ค่อยยุ่งกับคน

แข้งเจ้านาย นายเยอะ กินไปเถอะ ผ่าท้องมาเนี่ยขนฟูออกมาอย่างงี้ เออไม่รู้เป็นของใครบ้าง
นายเขาเยอะ อะไรถ้าสมมุติ
พี่ชอต ทั้ง หนุ่มหนุ่มอยู่ในหุบปากอ่านข่าวยายมาลาสี แฟน

คุณยายมารสีอายุครบหนึ่งร้อยหนึ่งปีค่ะ
แล้วก็ยังสดใสไม่ส่างเลยทีเดียวนะคะ
ดูภาพกันสักหนึ่ง
ลูกหลานก็เรียกว่าหอบเค้กมาฉลองวันเกิดให้กับคุณยายมารสีนะคะ

โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่นเรียบง่ายค่ะ
ดูดิ นี่ไง คิดถึงนะ แม่ นี่อู้คุณ ยาย
เมื่อก่อนเธอเล่นละครเขาไหม เล่น หนูเคยเล่นอยู่